ล่าสุดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาให้ความมั่นใจนะครับว่าประเทศไทยจะไม่มีการกลับมาระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบสองอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องของพรกฉุกเฉินคาดว่าจะใช้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ติดตามพร้อมกันกับความเคลื่อนไหวการเมืองอื่นๆครับ
การอภิปรายร่างพรกกู้เงินสามฉบับวงเงินหนึ่งล้านล้านบาทในวันที่สอง นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลไม่ได้ละหลวมให้เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศ
และขณะนี้ก็ไม่มีการแพร่เชื้อเพราะทุกส่วนช่วยกันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอสมจึงควรสนับสนุนงบประมาณเป็นสิ่งตอบแทน
พร้อมมั่นใจว่าเราจะไม่มีการระบาดรอบสอง ส่วนการขยายพรกฉุกเฉินครั้งนี้ก็คาดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ผมมั่นใจว่า เข้า มาตรการผ่อนคลายระยะที่สาม ก็เพื่อ รองรับการผ่อนคลาย พรกฉุกเฉินผมเข้าใจดีครับเราอยู่ใน ระบบนี้เราใช้พรกฉุกเฉินมากไม่ได้ แต่ขอกราบเรียนว่าเรายังอยู่ในกรอบครับ
คณะรัฐมนตรี มีมติให้ใช้พรกฉุกเฉินในระยะสามเดือนต่อทุกหนึ่งเดือน นะครับผมคิดว่าครั้งนี้ครบแล้วล่ะครับ
แล้วก็ประเทศไทยก็พร้อมที่จะเดินออกแล้ว
ขณะที่กลุ่มสสพรรคก้าวไกลเรียกร้องให้รัฐบาลพัฒนาระบบแอปพลิเคชันไทยชนะ
หรือการเก็บข้อมูลของประชาชนให้รัดกุมมากกว่านี้
แต่กลับมีข้อมูลของประชาชนลั่วไหล ระบุหากไม่เร่งสร้างความมั่นใจ
เกิดผลกระทบต่อการป้องกันการแพร่ระบาด
ให้เป็นไปด้วยความยากลำบาก
สำนักงานปปชสั่งเจ้าหน้าที่ติดตาม

กรณีการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

สำหรับป้องกันควบคุมรักษาโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวง

เพราะอาจนำไปสู่ช่องทางการทุจริตได้
พร้อมขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เปิดเผยราคาพัสดุที่ได้จัดซื้อจัดจ้าง

เกรียงยศสุดลาภารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ลงพื้นที่โรงเรียนวัดมหันนภารามในพระราชูปถัมภ์
ตรวจการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนที่มีความพร้อมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
กับการวางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างรัดกุม
ก่อนเปิดภาคเรียนวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ทั้งการคัดกรองนักเรียนจัดครูสอนให้เพียงพอกับการแบ่งนักเรียน
พร้อมทั้งมีการเรียนทางเลือกถึงสี่รูปแบบ
เพื่อรองรับหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลาย
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ให้สัมภาษณ์ถึงข่าวการปรับคณะรัฐมนตรี
และการเปลี่ยนตัวหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

ว่าตัวเองยังไม่ปฏิเสธและไม่ตอบรับ

ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เคยถาม

ส่วนจะมีการปรับคอรมอหรือไม่นั้นยืนยันว่ามีแน่นอน
แต่ต้องรอให้ประเทศไทยคุมโควิด สิบเก้า ได้

ปิดท้ายที่อายการสูงสุดมีคำสั่งชี้ขาด

ที่พนักงานอายการสำนักงานคดีพิเศษสี่
เป็นโจทยื่นฟ้องนายพานทองแท้ชินวัฒน์
บุตรชายนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี

ทุจริตเงินปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทย

ซึ่งก่อนหน้านี้สารอาญาคดีทุจริต

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้า

คดีดังกล่าวถือว่าเป็นอันสิ้นสุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน